ไปดูเรื่องคนคลั่งอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ที่จันทบุรีไม้งามต้องไปอีกแล้วค่ะ
มีรายงานบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยองค์ลงคุณผู้ชมแล้วถือมีดหมอนะคะยาวกว่าสิบนิ้ว
มีก้านมะยมด้วยเดินพรมน้ำมนต์แล้วสวดบริกรรมคาถา
รอบหมู่บ้านเลยค่ะแต่ว่าตำรวจต้องไปค่ะ

มึงเอาไฟออกดิ แม่แม่มันบัดอยู่

ไปหาหลวงพ่อก่อนไปหาหลวงพ่อก่อน ไปหาหลวงพ่อไก่ก่อน เนี่ยค่ะก็
ต้องหวานล้อมเกลี้ยกล่อมทุกวิถีทางค่ะ

คือพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ทำให้คนที่เขาพบเจอเนี่ยมีความกังวลครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
ทั้งตำรวจทั้งกู้ชีพของขลุงมูลนิธิ
ก็ไปช่วยกันระงับเหตุกว่า ยี่สิบ นายค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยถือมีดหมอยาวกว่าสิบนิ้ว
กวาดแกว่งไปมาเดินอยู่ในหมู่บ้านตะปอนใหญ่
อยู่ที่ขลุงจันทบุรีนะคะ
ควบคุมตัวก็พบว่าผู้ชายคนนี้
เดินบ่นพึ่มพำคล้ายลักษณะเหมือนกับบริกรรมคาถา
แล้วเอาก้านมะยมจุ่มไปในเหยื่อแก้วสะบัดสะบัด
คือเหมือนกำลังพรมน้ำมนต์อย่างนั้นคุณทัศนัย
แล้วก็อ้างบอกว่าเขาเนี่ยมีองค์นะ
ลงมาเพื่อปัดเป่าความชั่วร้ายในโลกมนุษย์ โอ้โห

แต่คนต้องช่วยไปห้ามกันเป็นแถวเลยนะคะ
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จ
สุดท้ายตัดสินใจยิงปืนไฟฟ้าค่ะ
ผู้ชายคนนี้ล้มลงนะคะ
แล้วก็คุมตัวขึ้นรถสายตรวจไปสงบสติอารมณ์ค่ะ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาการหูแว่ว

ก่อนหน้านี้ลูกชายไม่สมหวังเรื่องความรัก

หลังไปเสพกัญชาด้วย
ส่วนสารเสพติดอื่นก็ไม่แน่ใจว่าลูกเสพหรือเปล่า
แต่พร้อมให้ตำรวจนำตัวไปรักษา
เพื่อพิสูจน์ว่าลูกไม่ได้บ้าค่ะ
ตอนโดนจับก็ยังสวดอะไรอยู่ไม่รู้นะ

ไม่ปลอดภัยสำหรับผู้พบเห็นด้วยนะคะ